ท่านผู้ชมครับเมื่อตีสามของคืนวันที่หกพฤศจิกายนนะครับมีคุณตา
ในห้องเช่านะฮะเดี๋ยวดูสภาพห้องของคุณตานะฮะ นี่
คือเลือดทั้งนั้นเลยนะครับ เราต้องย้อมสีหน่อยนะฮะ
เลือดของคุณตาเนี่ยเต็มพื้นไปหมดนะครับ
เพราะว่าถูกคนร้ายเนี่ยใช้มีดแทงเข้าตามร่างกายเนี่ยเป็นสิบแผลนะครับ
ถูกปาดคออีกหนึ่งแผลตอนนี้อาการสาหัสนะครับ

ห้องเช่าตรงนี้เป็นห้องเช่าไม่มีเลขที่นะครับ
ในชุมชนเขาโรงครัวหมู่สี่ตำบลนครสวรรค์ออกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
นอกจากคราบเลือดที่พื้นหลายแห่งแล้วนะครับ
ยังมีมีดปอกผลไม้ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุตกอยู่หนึ่งเล่มนะครับ
คนที่บาดเจ็บนะฮะชื่อว่านายโสพลประเสริฐเวทมนต์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ
ส่วนเมื่อสักครู่นี้คือคนร้ายตอนไปชี้จุดนะฮะเดี๋ยวคนร้ายเล่าให้ฟังอีกทีนึงเอาตรงนี้ก่อนนะครับ
เอาเรื่องนี้ก่อนนะฮะเรื่องของคนเจ็บนะครับ
นายโสพลประเสริฐเวทมนต์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ
เป็นผู้ที่เช่าห้องพักอยู่ ถูกคนร้ายที่เข้ามาจะขโมยทรัพย์สินเนี่ยใช้
สิบแผลได้ตามร่างกายปาดคออีกหนึ่งแผลนะครับ ส่วนทรัพย์สินเนี่ยคนร้ายได้ไปคือโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง แล้วก็เงินสดในกระเป๋าของคุณตาอีก ห้าพัน บาท หลังจากที่เจ้าหน้าที่สอบปากคำสอบถามพยานแวดล้อมต่างๆทำให้รู้ว่าคนก่อเหตุชื่อนายทิติไกรเข็มกลัด คนนี้ครับชื่อเล่นชื่อติ๊ดอายุสามสิบเอ็ดปีเขาเคยเป็นนักแสดงลิเกนะฮะเป็นตัวโจ๊กของคณะลิ

ตัวได้ แล้วก็เอามาสอบสวนที่สภ.เมืองนครสวรรค์ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับคนที่อาศัยอยู่ห้องติดติดกับห้องคุณตานะครับ เขาบอกว่าตีสองได้นะฮะของวันที่หกพฤศจิกายนเนี่ย เขาเห็นในติ๊ดเดินออกมาจากที่พักซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องของคุณตาคนเจ็บอยู่ไม่ไกลกันเลยนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน แล้วก็มาปิดไฟ ตรงที่เป็นจุด
จอดรถของคณะลิเก แล้วก็เดินไปที่ริมกำแพงห้องแถวแล้วปีนขึ้นไปบนชั้นสองของห้องเช่านะฮะเดินไปถึงห้องของคุณตาโสพลแล้วไปสับคัดเอาหม้อแปลงไฟหน้าห้องคุณตาโสพลเพื่อให้ไฟดับ แล้วงัดประตูเข้าไปในห้อง
คุณตาโสพลก็เห็นพอดีฮะก็ถามว่าเข้ามาทำไมในติ๊ดบอกว่ามาขอเงินหน่อยคุณตาส่งให้แล้วนะฮะ
บาทนะครับแต่ในติ๊ดบอกไม่พอจะเอาอีกนะครับแล้วนี่ฮะก็เลยหยิบมีดปอกผลไม้ที่อยู่แถว
นั้นเนี่ยกระหน่ำแทงใส่คุณตาไม่ยั้งเลยนะฮะแล้วก็ปาดคออีกหนึ่งทีด้วยแล้วก็วิ่งหนีไป
ครับ คือคุณตาเนี่ยพอถูกแทงไปแล้วก็ออกมาจากห้องนะฮะตะเกียกตะกายออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แถวนั้นเขาก็พาส่งโรงพยาบาลกัน คือจากคำบอกเล่าของชาวบ้านเนี่ยแล้วก็พยานแวดล้อมต่างๆรวมทั้ง
กล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ คือชัดเจนครับว่าลักษณะการก่อเหตุเป็นแบบนี้นะฮะนี่เป็นกล้องวงจรปิดนะ
ปาดคอคุณตาแทงคุณตาแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือกับเงินห้าพันบาทไปแล้วก็วิ่งหายไปวิ่งหนีไปนะครับ
นาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับเป็นช่วงเวลาหลังจากที่คุณตาเนี่ยถูกนำตัวส่งไปรักษาแล้วประมาณสิบนาทีนี่
คือชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาเล่าให้เราฟังนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็บอกว่าในติ๊ดเนี่ยก่อนหน้านี้อาศัยในตัวเมืองนะอยู่กับคณะลิเก
แต่เกเรฮะอยู่กับคณะเขายังไปขโมยของเขาเอาเงินไปเสพยาบ้าเอาไปเล่นการพนัน
ปู่ในติ๊ดเนี่ยเป็นคนก่อตั้งคณะลิเกนะครับก็เลยไล่ออกจากบ้านไป
ก็เลยมาอยู่แถวนี้ฮะแล้วก็ก่อเหตุอยู่เรื่อยครับท่านผู้ชมครับ รู้ข้อมูลไหมเขาไปติดการพนันหรือเอาอะไรทำไมเขาถึงอยู่ดีจะได้เงินแล้วถึงมาขโมยไปทำอะไรอย่างเงี้ย น่าจะ ติดยาครับ เขาไม่ พนัน
ไม่มีตังค์ก็เล่นเกม เหมือนเล่นเกมในโทรศัพท์ครับ

ตังค์เขาก็ขโมย ขโมยหมดเลยครับในห้องแถวนะ
เราได้ไปดูที่พักของในติ๊ดนะฮะ

ในติ๊ดนี่เขาเอาผ้ามาขึงเป็นที่นอน
ตรงจุดนี้นะฮะที่ห้องโถงเนี่ย
ไม่มีห้องนอนไม่มีอะไรนะครับก็เป็นห้องโล่งนะครับ
ไม่มีทรัพย์สินอะไรมากกว่านี้นะครับ
ก็ได้ไปเจอกับคนที่เคยอยู่คณะลิเก
เดียวกับในติ๊ดนะฮะเขาบอกว่าตอนที่อยู่คณะลิเกเนี่ย
เขารับบทเป็นตัวพ่อของนางเอกนะส่วนในติ๊ด
เนี่ยนะเขาจะเป็นตัวโจ๊กก็อยู่คณะลิเกตั้งแต่เล็กอะ
พ่อแม่แยกทางกันก็อาศัยอยู่กองลิเกนะครับ
โตมาก็มีลูกมีเมียแต่ว่าติดยานะครับ
ติดการพนันขโมยของคณะลิเกนะครับ

ตัวในติ๊บเนี่ยนิสัยใจคอหน้าฉากลิเกเนี่ย
เล่นเป็นตัวโจ๊กดูสนุกสนานเฮฮา

ชีวิตจริงค่อนข้างเก็บกฎเงียบขรึม

พ่อก็ไปทั้งก็ แต่นี่นี่ก็เหมือนแม่เลี้ยงไง
ชีวิตเขาก็แม่พ่อกับแม่เลิกกันแยกทางกันไป
แม่ก็ไปอยู่ออสเตรเลียประเทศนอก
เขาก็ไปอยู่กัน อันนี้ก็ทิ้งลูกไว้
แต่ชีวิตจริงเขาน่าสงสาร นั่น เด็กเหมือนเด็กมีปัญหาแบบตั้งแต่เล็กมา
ความจริงเขาอยู่ที่คณะลิเกนี่อยู่ในฐานะหลานเจ้าของคณะนะฮะ
คือพ่อกับแม่เนี่ยเลิกกันทิ้งเขาไว้ก็เขาก็อยู่กับเนี่ยฮะเจ้าของคณะนะฮะ
คือได้เจอกับนายภัยศาลเข็มกลัดนะครับบอกว่าในติ๊ดเนี่ยเป็นหลานของเขาจริงนะครับ
แต่นิสัยเกเรเคยไล่ออกจากคณะไปแล้วนะครับแต่ว่าในติ๊ดเนี่ยตอนนั้นที่ไล่ออกไปเนี่ยนะครับ
ก็คิดว่าเออคงคงหายไปอยู่ที่อื่นแล้ว
พอตอนหลังมารู้ว่าไปอยู่แถวโรงเก็บของที่ซอยโรงครัวก็สงสาร
ก็ยอมให้มาอยู่ด้วยอีกนิสัยก็วนไปเหมือนเดิมอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นเจ้าของคณะลิเกนะครับ
แล้วในติ๊บเป็นหลานเนี่ยเขาบอกเขาต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่มากนะฮะ
ครั้งนี้นะฮะที่สามารถจับกลุ่มได้นะครับ

ไม่ได้ให้ไปอยู่นั้นน่ะ ไล่จากที่นี่ไป
นอกทาง ก็เราพยายามทำตัวอย่างให้ดูทุกอย่าง
เขาก็ไปนอกลู่ก็ไม่ไม่ไม่ถูก ไม่ถูกใจของผู้เป็นปู่

ภาพตอนที่เจ้าหน้าที่พาตัวในติ๊ดเนี่ยผู้ต้องหาไปทำแผนนะฮะ
ชี้จุดที่เกิดเหตุต่างนะครับตอนที่ก่อเหตุนะฮะ
เข้าไปแล้วก็ใช้มีดปอกผลไม้เนี่ยแทงแล้วก็ปาดคอคุณตาโสพล
คุณตาโสพลเนี่ยตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับต้องดูอาการแบบวันต่อวันนะครับ
ลูกชายของคุณตาบอกว่าพ่อถูกแทงเข้าจุดสำคัญหลายแห่ง
ตอนนี้มีม้ามกับไตนะฮะที่มีปัญหานะครับ ม้ามกับไตเนี่ยรั่วเลยนะครับ
ต้องตัดไตออกหนึ่งข้าง แผลที่ถูกปาดคอโชคดีที่เข้าไม่ลึกนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในติ๊ดไม่ได้บุกเข้าห้องแบบนี้ครั้งแรกนะครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อสามวันก่อนเกิดเหตุในติ๊ดก็จะบุกเข้ามาแบบนี้แล้วนะครับ
แต่ตอนนั้นพ่อไม่ได้ตื่นมาเจอในติ๊ดและในติ๊ดเจอเงินในบ้านแค่สี่สิบบาท
ก็เอาไปก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรบานปลายกว่านี้นะครับ
พ่อเขาตื่นมาเจอกลางดึกอะพี่ประมาณช่วงเวลาตีสองนะครับ
น่าจะตื่นมาเจอพี่เพราะว่าเขาเคยขึ้นมาแล้วครั้งนึง
แล้วเขาก็ตื่นมาเจอแล้วทีนี้พ่อบอกว่ามันขอพ่อถามว่ามึงจะเอาอะไร
เขาบอกว่าจะเอาเงินเขาเลยส่งเงินไปให้พันหนึ่ง
แต่เหมือนว่าพอพ่อส่งเงินไปให้ปุ๊บไม่พอมันก็เลยคว้ากระเป๋าแล้วก็ต่อสู้กัน
ก็อยากจะถามคนแก่แล้วก็ไม่รู้เขาจะถามจะทำไปทำไมเนอะ
เขาก็สู้ไม่ไหวอยู่แล้วพูดถึงกันนะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็ได้เงินไปแล้ว
แค่นั้นก็น่าจะพอใจแล้ว
ทิติไกรก็สารภาพนะครับบอกว่าทำลงไปเพราะต้องการเงินไปซื้อยาบ้า
แล้วก็เอาไปใช้หนี้การพนันนะฮะสพนปริงก็แจ้งข้อหาไปนะครับ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็ข้อหาเรื่องการชิงทรัพย์นะครับ
พาไปทำแผนแล้วก็ฝากขังเรียบร้อยแล้วนะฮะ